ต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องของไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
นี่พาไปที่ภาคเหนือนะฮะไปวัดสรรมะเกียงอำเภอดอยสะเก็ดจัง
นำมาจากวัดสะสี่มุมจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะจุดสนใจที่ชาวบ้านเขาไปดูก็ต้องอ่างน้ำมนต์สิฮะ
คุณผู้ชมรออะไรล่ะครับทุกคนก็ต้องไปส่องเอา
คุณผู้ชมส่องดูสิครับเออน้ำตาเทียนหนาเตอะขนาดนี้
เลขอะไรล่ะวาดกันไปสิเออแล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้จินตนาการแล้วก็
ดวงใครดวงมันแหละครับผมอันนี้ผมมองไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่
นี่แบบนี้นะฮะจากเชียงใหม่มาอีสานกันหน่อยดีกว่าไปที่อุดร
นะฮะวัดป่าโนนจำปาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับชาวบ้านชวนกันไปขอ
โชคลาภ จากก้อนเหล็กไหลไพรดำหรือที่บางคนเรียกว่าไหลเพชรดำหรือเหล็กไหลทองคำดำ ก็คือเหล็กไหลแหละนะฮะจัดเป็นเครื่องรางของขลังที่อานุภาพสูงเรื่องของแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันปลอดภัยจากคุณไสยมนต์ดำอะไรแบบนี้นะฮะก็มีคนตาดีเอาคุณผู้ชมดูซิเขาบอกว่าเขาตาดีเขาเห็นเห็นตัวเลขที่บริเวณซอกของ
ต้นไม้ด้านหลังพระพุทธรูป เป็นเลข อะไรบางอย่างไหนฮะนี่ อันนี้ ดูเอานะ เออบางคนก็ไปส่องจากต้นตะเคียนบ้างที่วัดเอาขึ้นมานะแล้วมันดันเป็นเลขเดียวกันซะด้วยไอ้ตรงเมื่อกี้กับตะเคียนเนี่ยมันเลขเดียวกันนะนะฮะทำไมมันตรงกันซะอย่างนั้นล่ะเออนะคุณผู้ชมอะลองครับ อื้อ ฮือดูยากจัง ดูแล้วกันนะฮะอะเอามาฝากกัน